สำหรับร่างรัฐธรรมนูลร่างแรกฉบับอาจารย์มีชัยนะครับ
ดังนั้นก็จะมีคนออกมาวิเคราะห์ทั้งจุดแข็งจุดอ่อน

รวบรวมจุดแข็งและจุดอ่อนของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราไปดูกันที่
เรื่องของจุดแข็งและจุดอ่อนของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ในเบื้องต้นนั้นเราพบว่าถ้าหากจะพูดถึง
สิ่งที่เป็นข้อโดดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
นั่นก็คือโจทย์ที่วางเอาไว้คือ
ต้องการจะแก้ไขปัญหาทุจริตคอรัปชันปราบปรามคนโกง
ทุจริตคนคิดไม่ซื่อต่อประเทศชาตินะครับ

แต่สิ่งที่ออกมาก็อาจจะตรงตอบโจทย์
หรืออาจจะบิดเบี้ยวไปบ้างแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
เราไปดูกันก่อนครับสำหรับจุดแข็งจุดแรก
ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ที่มีการร่างโดยฉบับอาจารย์มีชัยและคณะจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน
จุดแข็งแรกก็คือว่าสิทธิที่ประชาชนพึงมี
สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐ

อย่างเป็นรูปธรรมและจับต้องได้นะครับ
นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือว่า
การมีแผนยุทธศาสตร์ของชาติในระยะยาว

ไปไกลว่าประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปทางไหน
นี่เป็นสิ่งที่ทำให้กลายเป็นจุดเด่นของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นปรากฏว่าก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์

ถ้าพูดถึงสิทธิที่ประชาชนพึงมี
แต่ก็เป็นห่วงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย

สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนั้น
ถูกย้ายไปอยู่ในหมวดของหน้าที่ของรัฐ
ตรงจุดนี้หลายคนเลยกังวลว่าสุดท้ายแล้วจะถูกลิดรอนสิทธิ์หรือเปล่า
รวมไปถึงยังพูดถึงถ้อยคำที่ตัดออกไป

ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ
ก็กลายเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิด
อีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกันกลายเป็นจุดแข็ง
แล้วก็ขณะเดียวกันก็กลายเป็นจุดอ่อนด้วย
คือการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ของชาติในระยะยาวนั้น
บางทีแล้วอาจจะทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ไม่สามารถดำเนินนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชน

เนื่องจากว่าต้องปฏิบัติตามกรอบและข้อกำหนดของแผนยุทธศาสตร์ชาตินั่นเองครับ
ไปดูกันต่อครับสำหรับจุดเด่นและจุดอ่อนต่อไปครับ
จุดเด่นต่อไปนะครับนั่นก็คือกลไกที่คัดกรองคนดีเข้าสู่ระบบการเลือกตั้ง
กรองคนดีเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญในการบริหารประเทศ
และคำนึงว่าทุกคะแนนเสียงนั้นถือว่ามีสิทธิ์และมีเสียงที่สำคัญ
ไม่ละเลยคะแนนใดคะแนนหนึ่งไปครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับนะครับ
จุดอ่อนนั้นก็ยังคงมีให้พูดถึงเช่นเดียวกัน
นั่นก็คือเรื่องของบัตรเลือกตั้งที่ใช้บัตรเลือกตั้งเพียงแค่ใบเดียว
จากเมื่อก่อนเราต้องใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ
เลือกคนที่รักแล้วก็เลือกพักที่ชอบ
แต่ในร่างนี้ของอาจารย์มีชัยนั้นกำหนดให้ใช้บัตรใบเดียว
จะได้ทั้งสสเขตและได้ทั้งสสบัญชีรายชื่อตามมา
ตามวิธีการการคำนวณจำนวนสอสอที่พึงจะมี
ที่พึงจะเป็นในแบบของเยอรมนีที่เขามีการใช้กัน
เพียงแค่รัฐเดียวที่ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ
ตรงจุดนี้เองก็บอกว่าเป็นการละเลยแล้วก็ลิดรอนสิทธิ์ของประชาชน
ไม่ใส่ใจเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ไปดูกันต่อครับ การเปรียบเทียบแบบข้อต่อข้อ
มาตราต่อมาตรารายละเอียดในเบื้องต้นนะครับ
นั่นก็คือจุดแข็งต่อไปพักการเมืองนั้นสามารถเสนอชื่อของนายก
ให้ประชาชนทราบล่วงหน้าได้ไม่เกินสามชื่อก่อนการเลือกตั้ง
ดังนั้นประชาชนจะพอเห็นชมหน้าค่าตาครับว่า
นายกรัฐมนตรีที่จะมานั่งเก้าอี้บริหารประเทศเป็นผู้นำรัฐบาลนั้น
จะเป็นใคร มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับมากน้อยแค่ไหน
และจากข้อเสนอนี้ก็ทำให้นำมาสู่จุดอ่อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือ
เหมือนกับเป็นการเปิดช่องให้คนนอกนั้นเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศได้
และถูกโจมตีหรือถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการต่อท่ออำนาจหรือเปล่า
หรือจะทำให้สุดท้ายแล้วคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
คุณก็มีสิทธิ์จะเดินเข้าสภาเพื่อมานั่งเก้าอี้และบริหารประเทศในฐานะผู้นำรัฐบาลได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่ถูกโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ครับ

อีกหนึ่งจุดแข็งก็คือกลไกการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันมีบทลงโทษเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ
แล้วก็เป็นบทลงโทษที่จริงจังและมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกันกับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้
บทลงโทษคือตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสสสวคอรมอ.
ที่มีส่วนทั้งทางตรงและทางอ้อมในการใช้งบประมาณ
ดังนั้นต้องจับตามองเรื่องงบประมาณนี่แหละครับคุณผู้ชม
เพราะเมื่อคุมเข้มเรื่องของตัวเลขงบประมาณตรงจุดนี้
ก็เลยทำให้เกิดจุดอ่อนตามมาครับ
เพราะสอสออาจจะไม่สามารถแปรยติ
เพื่อนำงบประมาณนั้นลงไปใช้พัฒนาพื้นที่
ท้องที่ที่ตัวเองรับผิดชอบหรือสังกัดอยู่ได้
ทั้งหมดนี้ครับนี่คือการรวบรวมจุดแข็งและจุดอ่อน
ของร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันนะครับ